นี่เห็นไหมฮะ เห็นภาพแล้วน่าตกใจจริงๆค่ะ จังหวะที่จักรยานยนต์ของชายหนุ่มคนนี้นี่แซงซ้ายเข้าขวาจะมุดตรงนี้ เสียหลัก จะแทรกตรงกลาง
ล้อล้อหน้าไม่โดนล้อหลังทับนะฮะ ล้อหลังของรถ คันสีขาวเนี่ยฮะ ทับเข้าศีรษะเลยนะครับ
คือเราเห็นเหตุการณ์แบบนี้บ่อยนะฮะ ส่วนมากนี่เสียชีวิต ค่ะ
ผู้ชายคนนี้นอนฟุบอยู่พักนึง แล้ว ก็ลุกขึ้นมานะครับ
เชื่อนะ คนเจ็บเป็นผู้ชายนะครับ มีเลือดออกที่จมูกทั้งสองข้างที่ปากด้วย
มีบาดแผลคิ้วแตกด้านขวา
ส่วนร่างกายส่วนอื่นอื่นไม่มีอะไรที่แตกหักเลยนะฮะ
เขาบอกว่าที่เขารอดมาได้เนี่ยคงไม่ใช่ปฏิหารหรือว่าของขลังอะไรหรอก
วกกันน็อกนี่โอ้โหทับเข้าศีรษะแบบเต็มเต็มเลยอะอืมอ่า
เพราะฉะนั้นเตือนเป็นอุทาหรณ์กันเลยนะครับ
ก็คือเรื่องการขับขี่นะ ค่ะ โดยเฉพาะจักรยานยนต์เนี่ย
เลนอย่างนี้รถแต่ละคันเขาก็ใช้ความเร็ว
คือไปมุดตรงนี้เนี่ย บางทีเสียหลักนี่นะฮะ
ลมอะไรพวกนี้ตีเข้าไปนี่แล้วหมวกกันน็อกนี่สำคัญมาก
ใช่ค่ะขี่รถจักรยานยนต์เรื่องหมวกกันน็อกสำคัญ
บางทีบอกว่าขี่ออกมาจากบ้านแป๊บเดียว
ในซอยในหมู่บ้านไม่ต้องใส่ก็ได้มั้ง
จริงไม่ได้นะ บางทีใกล้ๆมันก็อันตรายเกิดได้ทุกวินาทีนะคะต้องระวัง ครับ

เอามาให้ดูกันนะครับจะได้เตือนใจเตือนภัยกันด้วย